คุณผู้ชมมาดูตัวเลขผู้ป่วยใหม่วันนี้จากสบคกันหน่อยนะคะ
เชื่อว่าทุกคนติดตามดูตั้งแต่ช่วงเที่ยงบ่ายกันอยู่แล้ว
แต่ว่าเรามาดูกันอีกสักรอบนึงเพราะว่าตัวเลขไม่ลดลงเลยในแต่ละวันนะคะ
วันนี้ผู้ป่วยรายใหม่ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก รายค่ะ
ติดเชื้อในประเทศเนี่ย เก้าพันแปดสิบห้า รายเลยนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสูงถึงเก้าสิบแปดศพ
เราจะแตะร้อยศพอยู่แล้วนะคะ
ตอนนี้ผู้เสียชีวิตสะสมของประเทศไทยเนี่ย สามพันสามสิบสอง ศพแล้วค่ะ
ส่วนผู้ที่รักษาหายมี ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม รายนะคะ
คนที่ยังต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยมีแสนสามพันห้าสิบหกราย
อาการหนัก สามพันสองร้อย กว่าราย แล้วก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ย แปดร้อยสามสิบเก้า รายค่ะ
ส่วนใหญ่ตัวเลขก็ยังอยู่ในพื้นที่กรุงเทพเป็นหลักด้วยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปแถวคลองสามวานะฮะ
เพราะว่าเพจเส้นได้เนี่ยได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือนะครับ
บ้านหลังหนึ่งมีผู้สูงอายุอยู่สองคน

เป็นแม่ลูกนะฮะแต่คุณแม่เนี่ยอายุแปดสิบสองแล้วนะ

คือความจริงติดทั้งบ้านเนี่ยรวมเจ็ดคน

แต่ว่ามีเตียงแล้วมีโรงพยาบาลแล้วไปรักษาแล้วเหลืออีกสองคนอยู่ที่บ้าน

ก็มีคุณยายสงวนอายุแปดสิบสองนะฮะที่เป็นแม่ลูกสาวนี่คือคุณป้าบุญน้อยอายุห้าสิบเก้า
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วคุณยายสงวนเนี่ยมีโรคประจำตัวทั้งความดันทั้งเบาหวานแล้วก็อัลไซเมอร์ด้วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ด้วย
ครอบครัวนี้เนี่ยเดิมอยู่กันห้าคน
แล้วลูกสาวคนเล็กกับลูกเขยของคุณยายสงวนเนี่ยไปติดโควิดมาจากที่ทำงาน
ก็มาแพร่เชื้อในครอบครัวต่ออีกติดกันต่ออีกก็มีเด็กชายวัยเจ็ดขวบนะ
มีผู้หญิงอายุสี่สิบสี่นะครับคือตอนนั้นทุกคนก็ยังไม่รู้ว่าติดโควิดกันนะ
ก็ปรากฏว่า มีลูกคนโตกับหลานสาวมาจากต่างจังหวัดมาหาอีก ก็รับเชื้อไปอีก
เอาเป็นว่าติดหมดเจ็ดคนนะฮะ
ที่พื้นที่เขตสามวาตะวันออกเขตคลองสามวาในกรุงเทพเนี่ยฮะ
คุณยายสงวนกับคุณป้าบุญน้อยนี่ยังรอเตียงอยู่ที่บ้านนะฮะ
เราก็สวมใส่ชุดเรียบร้อยนะครับเหมือนกับทีมงานของเพจเส้นได้นะฮะ
ป้องกันการติดเชื้อต่างได้เจอกับญาตินะฮะญาติของคุณยายสงวน
บอกว่าที่เป็นห่วงที่สุดเนี่ยก็คือตัวของ คุณป้าบุญน้อยด้วย
คุณยายสงวนด้วยนั่นแหละเพราะทั้งสองคนอายุเยอะมีโรคประจำตัว
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาเดี๋ยวฟังหน่อยฮะ โทรติดต่อที่ไหนก็คือเขาก็บอกว่าเตียงเต็มอ่าช่วยช่วยกันไปก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะมาช่วง สามสี่ วันนี้พี่บุญน้อยคือแกไม่ไหวแกบอกว่าแกหายใจไม่ไหวแล้วเราก็โทรทุกที่ให้หมอถามหมอว่าเราจะทำยังไงในเคสนี้อะไรอย่างนี้ เราก็เลยไป
ช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านคือเอาสายออกซิเจนมาใส่ให้แกช่วยบรรเทาอาการให้แกแล้วก็กินยาต่อเนื่องที่หมอบอกมาแนะนำมา
เราก็ไปหาซื้อมาให้กินบรรเทาไปก่อนลูกเขาอะทุกคนติดเชื้อหมด
ต้องไปอยู่ที่นู่นหมดที่สนามหมดทุกคนแต่แกไม่มีใครไง
แกต้องพึ่งเราเราก็เออเต็มที่กับแกได้แค่นี้
ก็ประสานหาเตียงกันอยู่หลายวัน ล่าสุดครับเมื่อบ่ายสองที่ผ่านมา
เอราวันเดินทางมารับไปรักษาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าคุณยายสงวนเนี่ยได้ไปก่อน ไปโรงพยาบาลหนองจอก
ก็เหลือคุณป้าบุญน้อยที่เป็นลูกสาวยังรอเตียง
รอรถอยู่ที่บ้านนะฮะคือ ไม่ใช่ว่าทางศูนย์เอลวันเขาไม่อยากรับไป
แต่เขาบอกว่าต้องให้เป็นรถพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันปลอดภัยมากกว่านี้
เนื่องจากทางคุณป้าบุญน้อยเนี่ย แกอาการหนักต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
และไม่สามารถถอดออกซิเจนระหว่างเดินทางไปโรงพยาบาลได้
ต้องมีแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดก็เลยต้องรอก่อน แต่คุณยายได้ไปแล้วนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
ไหม หิวข้าวไหม หิวข้าวไหม อยากไปโรงพยาบาล
ไหม โอ้ย อยากไปเต็มที่แล้ว อยากกินอะไรไหม ไม่อยากกินทั้งนั้น ไม่ไหวแล้วเนาะ
นี่คุณป้ามีญาติญาติ
แถวนั้นที่มาคอยช่วยกันไปถามบอกไม่ไหวแล้วนะ
แต่ล่าสุดครับทุกผู้ชมครับโชคดีจริงฮะเพราะว่า
ศูนย์เอลวันกลับมารับอีกรอบนึงนะครับ
คราวนี้เอารถที่พร้อมนะไม่ต้องถอดสายออกซิเจน
มารับไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามบุษราคำเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับคุณป้าบุญน้อยนี่ฮะ โอ้โหเอาเป็นว่าบ้านนี้เจ็ดคน
ที่เหลือติดค้างสองคนตอนนี้ได้เตียงรักษาเรียบร้อยแล้ว
ก็ดีใจกับคุณป้าด้วยก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็หายเร็วนะคะ